ล่าสุดมีผู้หญิงไทยเจ็ดคนด้วยกันถูกจับคาสนามบิน

เพราะว่าซุกซ่อนยาเสพติดเป็นไอซ์หนึ่งกิโลกรัมคุณผู้ชม
ซุกซ่อนไปในไหนรู้ไหมกางเกงใน
คุณอย่าคิดว่าเขาจะไม่ตรวจหรือว่าคิดว่าเขาไม่รู้นะคะ
เพราะว่าคือมันคนทำผิดน่ะมันมีพิรุษ

ถูกต้องรวมถึงตำรวจเองเนี่ย
ปราดเดียวเขาก็รู้แล้วว่าคุณมีพิรุษ
คุณปกติไม่ปกติอะไรยังไง
นี่เลยค่ะสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติด

เป็นคนโพสต์ภาพเหล่านี้ผ่านข้อมูลทางเฟซบุ๊กบอกว่า
มีผู้หญิงไทยเจ็ดคนอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี
เดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นในฐานะนักท่องเที่ยว
แต่มีพิรุธค่ะเจ้าหน้าที่เขาถูก
เขาก็เลยเรียกมาตรวจค้นเจอยาเสพติด
บอกแล้วว่าเป็นไอซ์หนึ่งกิโลกรัมกว่า
สอบสวนเจ็ดคนแล้วก็ยอมรับนะคะว่า
ลักลอบนำเข้ายาเสพติดมาจริง
เพราะจะเอามาส่งต่อให้กับชาวต่างชาติ
อยู่ในประเทศญี่ปุ่นอีกทีนึง

ที่การคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

เอาแค่ในรอบปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ

มีคนไทยถูกจับคดีลักลอบนำยาเสพติด
เข้าญี่ปุ่น ยี่สิบ คดีแล้ว

เกือบทั้งหมดของสามสิบเจ็ดคนเป็นผู้หญิงหมดเลย

แล้วก็ไปในฐานะนักท่องเที่ยวด้วย
วิธีการก็คือมันจะมีแก๊งค้ายาข้ามชาติ

ส่วนใหญ่จะเป็นคนผิวสีค่ะ

เหมือนได้ไปเที่ยวฟรีเดี๋ยวทำวีทรงวีซ่าอะไรให้เต็มที่เลย

เอาไปให้คนที่เขารอรับอยู่ที่นู่นให้หน่อย

กฎหมายนำยาเสพติดเข้าประเทศ

แล้วคือเขาก็ไม่ต้องการให้ประเทศเขามันเต็มไปด้วยยาเสพติด
ถ้ามันมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นอีกเรื่อย
เรื่อยหรือว่ามีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น

ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนไทยที่ถูกจับอยู่ที่ญี่ปุ่น

ปปศเขาประสานงานด้านการข่าวและการขยายผล
การสืบสวนเพื่อจะหาตัวผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังอยู่
แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ
ในเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วย
คืออย่างนี้จะไปกระทบถึงคนที่เขาจะตั้งใจเดินทางไปท่องเที่ยวด้วย